คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
ทุ่มคืนวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะคะ
กลายเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงค่ะ
เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนี้นะคะ
นายจตุรพัฒน์เข็มนาคเขานั่งรถไปกับเพื่อนอีกคนนึง
ชื่อว่านายสุภกิจเกิดซ้ำอายุสามสิบปี
นั่งมาด้วยกันแต่ว่าเซนติเมตรนี่เป็นคนขับ

พวกสไตลิสต์ มีรายการ อะไรพวกนี้ใช่ไหม?เป็นสไตลิสต์ชื่อ ดัง
ใช่ค่ะแล้วก็คนในวงการบันเทิงวงการแฟชั่น
โพสต์ไว้อะไรกันเยอะมากในโลกออนไลน์ ตอนนี้นะคะอ๋อ
เดี๋ยวลองดูผลงานลองรู้จักเซนติเมตรก่อน
นะครับแล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น

ถ้าเจนนี่มันวางกระเป๋าผ้าของมันใช่ปะ
เราก็ต้องเอาใบเนี้ยวางทับกระเป๋าผ้าของมันอีกทีนึง

เราจะลองเปลี่ยน ให้ดู สักเทป ลองเปลี่ยนให้ดูเทปหนึ่ง เออ อืม

รายการเขาก็จะสนุกสนานแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
สำหรับวินาทีที่เกิดอุบัติเหตุก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้

รถของคุณเซนติเมตรเนี่ยตกลงไปในคลอง
คือจากภาพนี้จะเห็นว่ามันมีสามเลนใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกว่าคือเลนซ้ายสุดเนี่ยค่ะให้ตรงไป
เลนกลางที่รถของคุณเซนติเมตรขับมาเนี่ย
สามารถตรงไปก็ได้หรือเลี้ยวขวาก็ได้
จะต้องเลี้ยวขวาหรือกลับรถเท่านั้นคือตรงไปไม่ได้

พยายามจะบอกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยก็วิ่งมาทางตรง
แต่ว่ารถคันนี้เลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน
ใช่แต่จริงแล้วตำรวจเขาบอกเลยว่า

แล้วก็ถนนตรงนี้เลนกลางสามารถเลี้ยวขวาได้ค่ะ
พอชนแล้วรถตกลงไปในคลองไงคะ
คือที่โชคร้ายที่สุดก็คือ
พุ่งไปชนสะพาน

ตรงที่เป็นคลองอยู่ข้างล่างแล้วขอบปูนมันพัง
แต่รถเก๋งติดขอบปูนไม่ตก

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานข้ามคลองชลประทาน
ทางเข้าวัดอุโมงถนนคันคลองชลประทานเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีนะคะ

อย่างที่บอกว่ากล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
คือช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีตำรวจมีกู้ภัยช่วยกันงม
น้ำตรงนี้ก็เชี่ยวนะคะก็ดึงคนขับดึงคนโดยสารออกมาทุลักทุเล
ปั๊มหัวใจส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
แต่ว่าทั้งคู่ทั้งคุณเซนติเมตรและคุณโจ้ที่นั่งไปด้วยกันเนี่ย

นางสาววิจิตราปุกบุญเรืองอายุยี่สิบห้าปี
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะเขาก็ยืนรอให้การกับตำรวจในที่เกิดเหตุ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุระหว่างที่กำลังรอสัญญาณไฟ
พอไฟเขียวปุ๊บก็ออกรถลงไป
ทำให้ชนกับรถของตัวเอง
เธอบอกว่าเธอเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราขับคู่ขนานกันมาครับ ใช่ค่ะ คือหนูอะขับมาแล้วติดไฟแดงใช่ไหม แล้วพอไฟเขียวอะ หนูอะจะตรง แล้วหนูเห็นพี่คันนี้ค่ะ เขาเปิดไฟเลี้ยว จะเลี้ยวมาทางเนี้ย หนูก็เบรกแต่หนูเบรกไม่ทันจริง อืม อ่า อ่า อืม ก็เลยเกิดการกระแทกขึ้นมา
แบบนี้นะ แล้วหนูก็แบบคือหนูเบรกไม่ทันอะ

อุบัติเหตุไม่เป็นไรหรอก
ตำรวจภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็ตรวจสอบเหตุการณ์นี้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดน่ะนะคะ
พันตำรวจโทธงชัยบัวเงินสารวัตรสอบสวน
ถนนเส้นนี้มีสามเลนนะคะ
ซ้ายสุดก็คือจะต้องตรงไปเท่านั้น
กลางที่รถของคุณเซนติเมตรกับเพื่อนขับมาก็คือเลนกลาง

แต่เลนขวาสุดเนี่ยตำรวจบอกว่าจริงแล้วจะต้องเลี้ยวขวาหรือกลับรถเท่านั้น
ก็เรียกนางสาววิจิตราคนขับไปรับทราบข้อกล่าวหา
ความผิดขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้เฉียวชน
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหายก็ต้องดำเนินคดีกันไป
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เดินทางไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล
ศพของเซนติเมตรนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดจังหวัดนครนายก
พ่อของเซนติเมตรคุณพ่อสิริ
เข็มนาคบอกว่าได้พบกับลูกสุดท้ายล่าสุดเลย
ก็คือ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ติดต่อกันมาตลอดรู้ว่าลูกไปเชียงใหม่
แต่ก็ไม่มีรางสังหรณ์บอกเหตุอะไรว่าจะต้องสูญเสียลูกไปค่ะ
เมื่อปลายปีครับประมาณวันที่ยี่สิบแปดประมาณนี้ครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ
แล้วก็ขึ้นมาเชียงใหม่ครับ เทที่นครนายกครับ
เขามาเชียงใหม่ทุกปีครับปีเจ็ดวันนะครับ
มาเป็นห้าหกปีแล้วครับเขามากับเพื่อน

น้องเขาเป็นคนยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ล่าเริงครับเขาสนุกเพื่อนเขาเยอะมากอะครับ
บ้านเกิดที่คอนยกครับไปทำพิธีที่คอนยกครับ เจ็ด
วันครับ วัดอะไร
วัดรังสีโสพลครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับ
และอย่างที่บอกนะคะเพื่อนสนิทคนในวงการบันเทิงต่าง
ก็โพสต์ข้อความในโลกออนไลน์ไว้อาลัยให้กับคุณเซนติเมตรนะคะ ครับ
เจนนี่ปาหนันค่ะ หรือวัชระสุขชุม พิธีกรชื่อดัง
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของเซนติเมตรนะคะ
คนนี้ค่ะที่ใส่หน้ากากอนามัยปิดปากอยู่เนี่ยนะ

ทำหน้าที่พิธีกรด้วยกัน คนเดียวกัน ครับ
บอกว่าใครจะไปคิดว่าอุบัติเหตุที่เพิ่งขับรถผ่านไปข้างหน้า
เห็นร่างของใครสักคนที่กำลังถูกอุ้มกันขึ้นมาคือเพื่อนของเรา
ใครจะไปคิดว่าครั้งหนึ่งต้องเดินเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
เพื่อยืนยันว่าคนที่กำลังนอนหลับยังไม่ตื่นคือเพื่อนของเรา
เพื่อพบว่าคุณหมอเดินออกมาบอกว่าเพื่อนของเราเพิ่งจากไป
ของคุณเจนนี่ปานันนะคะ
อายุก็ยังน้อยนะฮะแค่ประมาณสามสิบเท่านั้นเอง